คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
ลูกจ้างจะมาขอเงินนายจ้างซึ่งเป็นผู้หญิง
เคยขอไปแล้วหลายครั้งจนนายจ้างบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ให้แล้วคราวนี้เขาบุกมายังไงรู้ไหมฮะ
ให้คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันนี่นะครับมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งมาส่ง
แล้วผู้ก่อเหตุคนนี้นะหยิบอะไรคุณ
หยิบไม้หน้าสามหน้าบ้านของนายจ้างเนี่ยนะ
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะตอนเข้าไปนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตามภาพเลย
นี่บุกเข้าไปที่ประตู แล้วจะเห็นว่านายจ้างนะฮะ
กำลังนอนดูทีวีอยู่ในห้องพร้อมกับลูกสาว
ไหนขอเข้าไปดูในห้องหน่อยฮะนี่คุณ
เห็นนายจ้างที่โซฟาไหมฮะผู้หญิงนอนดูทีวีอยู่
แล้วปรากฏว่าลูกจ้างคนนี้เนี่ยคุณจังหวะนี้ฮะ
เงื้อมไม้หน้าสามจะฟาดทันทีแล้วดูลูกสาวของนายจ้างสิฮะ
ก็ตกใจฮะตัวผู้หญิงเสื้อแดงซึ่งเป็นนายจ้างก็ตกใจ
ส่วนผู้ชายคนนี้คือสามีสามีของผู้หญิงเสื้อแดงนี้
ค่ะ ยังดีนะผู้หญิงเสื้อแดงตะโกน
ตะโกนขอความช่วยเหลือจากสามีและสามีอยู่ใกล้ตัวนะฮะ
ไม่งั้นนะนายนายจ้างผู้หญิงคนนี้ต้องโดนไม้หน้าสามเนี่ย
ฟาดอาจจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ
ที่บ้านหลังนี้ที่ตำบลหาดคำที่อำเภอเมืองหนองคายนะครับ
ทีนี้ผู้หญิงซึ่งเป็นนายจ้างแล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน
ที่เกือบตายก็คือนางสาวรุ่งรัศมี
นางสาวรุ่งรัศมีร์พาผู้สิทธิ์ของเรามาดูจุดเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกโอ้โหนายต้นผู้ก่อเหตุ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอดีตลูกจ้างของเธอเองนะครับ
ในวันเกิดเหตุเธอกับลูกสาววัยห้าขวบ
กำลังนั่งนอนชิวเพลินดูทีวีอยู่ในบ้าน
เห็นนายต้นอดีตคนงานขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟนสาว
เดินเข้ามาขอเงินเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไม่นานนักนายต้นก็กลับมาใหม่โดยถือไม้
เดินเข้ามาจะทำร้ายเธอกับลูกสาวอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากเธอตกใจมาก
รอดตายมาได้เพราะตะโกนเรียกให้สามีมาช่วยนะครับ
สำหรับพฤติกรรมของนายต้นลูกจ้างเนี่ยนะฮะ
ตอนที่เป็นลูกจ้างนั้นนายต้นจริงเป็นคนทำงานดีนะ
แต่พอมีแฟนสาวเท่านั้นแหละพฤติกรรมเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยครับ
หันมาเสพยาเสพติดและเคยมาขอเงินนายจ้างผู้หญิงคนนี้

ด้วยความสงสารนะคุณนะนายจ้างผู้หญิงก็ให้ไปครั้งละร้อยสองร้อย
กระทั่งมารู้ทีหลังว่าเงินที่ให้ไปนั้นนายต้นนำไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ทีนี้ นายจ้างผู้หญิงก็บอกโอ้โหงั้นไม่ให้ดีกว่า
งั้นไม่ให้ดีกว่าก็เลยไม่ให้เงินอีกเลยนะครับ
และครั้งล่าสุดนายต้นก็เดินเข้ามาเพื่อจะขอเงินเธอก็ปฏิเสธไป
นายต้นเดินออกไปแล้วแล้วก็กลับมาใหม่พร้อมกับเอาไม้จากหน้าบ้านจะมาฟาดเธอนะครับ
ก็เลยคาดว่านายต้นคงแค้นใจแล้วก็ก่อเหตุที่ขอเงินไม่ได้ฮะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจสพเมืองหนองคายเนี่ย
ตอนนี้จับกลุ่มตัวนายต้นผู้ก่อเหตุพร้อมกับแฟนสาวได้แล้วนะครับ
ถือว่าแฟนสาวเป็นผู้ร่วมขบวนการแฟนสาวของเขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์มารับนายต้นนะ
เพราะนายต้นหลบหนีไปได้เพราะแฟนสาวนายต้นขี่รถมารับนะฮะ
ทีนี้จับกลุ่มตัวได้ขณะที่ทั้งคู่นั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำโขง
ก็นำตัวมาตรวจหาสารเสพติดปรากฏว่าฉี่ม่วงทั้งคู่คุณเสพยาทั้งคู่นะฮะ
ส่วนมูลเหตุในการจูงใจในการก่อเหตุนายต้นให้การบอกว่าก็ไม่พอใจแหละ
อารมณ์มันก็เลยขึ้นเดินมาถึงหน้าบ้านก็คว้าไม้
แล้วมาไล่ตีดังกล่าวนะฮะโอ้ยังโชคดีนะ
ดูลูกของนายจ้างผู้หญิงยืนดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจเหมือนกัน